ต่อเนื่องนะคะที่จังหวัดอ่างทองจะบอกว่าวุ่นกันยกหมู่บ้านเลยนะคะ
สตือยักษ์ค่ะคุณผู้ชมอายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
หักโค้นลงมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกกระหน่ำตกลงมาอย่างหนักเลย
คาดว่าฝนที่มันตกเยอะเนี่ยปริมาณดินที่มันอุ้มฝนเนี่ยคือรับน้ำหนักไม่ไหวไง
สุดท้ายค่ะต้นสตือโค้นแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะไปพิงอยู่กับหลังคาบ้านแล้วก็ฝาบ้านของบ้านเลขที่
ทับหนึ่งหมู่สามตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
แล้วนี่มีสารด้วยแบบนี้ค่ะทีนี้พอมีสารแบบนี้ชาวบ้านก็มีเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ
นางประภัยชูเชิดอายุหกสิบแปดปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าต้นสตือเนี่ยเป็นต้นที่เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่พวงทองเจ้าพ่อมาลัยที่ตั้งศาลไว้บริเวณหน้าต้นสตือ
ซึ่งนี่เห็นไหมเป็นที่เคารพของชาวบ้านในหมู่บ้านความศักดิ์สิทธิ์ของต้นสตือที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีใบแล้วก็ลูกเป็นยา
หากเจ็บไข้ได้ป่วยคนในหมู่บ้านก็จะนำใบและลูกสตือเนี่ยมาดื่มกินต้มกินเป็นยารักษาโรคแล้วก็คาดว่าที่ต้นสตือหักโค่นลงแบบนี้นะคะ
เนื่องจากว่าต้นสตือเนี่ยหมดอายุไขเพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีส่วนชาวบ้านที่มีบ้านอยู่บริเวณใกล้ต้นสตือแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาในเวลาค่ำคืนนะจะมีชาวบ้านพบเห็นชายเป็นชายลักษณะแก่ๆใส่ชุดสีขาวไปนั่งเล่นอยู่บนกิ่งต้นสตือเป็นประจำแล้วก็เจ้า

ที่อีกด้วยค่ะ
กินข้าวตีสองขยมต้นสะตือให้ดูด้วยบอกมึงไม่ดีสินั่งกินข้าวจะถุนน่ะนั่งกินข้าวอยู่นะมันแหงนขึ้นมาต้นสะตือเนี่ย

ใส่เสื้อขาวยากบอกมันวิ่งขึ้นเรือนไปหมดเลยเนี่ยซักเสร็จจะบอกได้เลย อ่า มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ สอง

นี่ที่ไม่ล้มไปเนี่ยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้ ไม่งั้นล้มมาเต็มที่แล้ว
คุณผู้ชมเห็นไหมคะตอนที่ชาวบ้านให้สัมภาษณ์นักข่าวของเราเนี่ย
ฝนยังเทกระหน่ำลงไม่หยุดเลยนะคะ
นี่นี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ชาวบ้านบอกว่าเอาล่ะในเมื่อต้นสตืออายุอนามกว่าร้อยปีแบบนี้
มันโค้นทับลงมาใส่บ้านหลังนี้
ความเชื่อต่อมาก็คือเรื่องของโชคลาภ
ก็จะเอาเลขที่บ้านนี่แหละค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่หน่อยนะคะ

ช่วงนี้อะไรเกิดขึ้นพอมันใกล้ถึงวันมันก็ได้หมดแหละ